พูดถึงเรื่องของเด็ดอร่อยเนี่ยแต่ละชุมชนเขาก็มีของกินที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะถิ่น

ดิฉันจะพาคุณผู้ชมและคุณชนะไปหาวิถีแบบชาวจีนยูนาน
ฮะ ยูนานก็ต้องไปถึงเมืองจีนเลยเหรอ?
ไม่ใช่ไม่ต้องไปถึงเมืองจีน
ไปดูวิถีชุมชนที่เขาเป็นตลาดแบบอาหารจีนยุนนานอะไรที่มันแปลกวิถีชีวิตของเขา
อยากรู้ไหมว่าไปที่ไหนยังไงกันบ้าง

งั้นตามไปเลยในช่วงของรู้ แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอก ต่อ
เรื่องดีดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ยังไง

ใช่แล้วล่ะครับรู้แล้วบอกต่อ
ที่นี่นะคือจังหวัดเชียงใหม่
คนแถวนี้เขาเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าอะไรกันครับ

ตลาดนัดจินยูนานนะคะ ตลาดบ้านฮ่อค่ะ
ภาษาจีนเขาเรียกว่าหยุนหนังซื่อถังนะครับ

ไม่ว่าจะเรียกตลาดนัดยูนาน กาดบ้านฮ่อ หยวนหนานซือถาง
หรือกาดสุเหล่าล้วนเข้าใจตรงกันได้ว่า
เป็นตลาดนัดจีนยูนาน
ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยก็ว่าได้ครับ
เป็นตลาดนานาชาติจริงค่ะ
คนจีนเยอะมากค่ะที่นี่แม่ค้าก็พูดจีนได้ค่ะ ก็ถ้า

是很干透了。嗯。
ของที่นำมาขายในตลาดยูนาน
ส่วนใหญ่ก็จะแปลกหูแปลกตาไม่น้อย
จากผักผลไม้แล้วยังมีสิ่งนี้ด้วยครับ
นั่นก็คือเป็ดน้ำค้าง
ยกมาทั้งตัวเลยล่ะครับคุณผู้ชม

เนื้อน้ำค้างหมูน้ำค้างก็มีด้วยนะครับ
คนจีนส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าลาซู
หมูน้ำค้างเป็นหมูสามชั้น
มีเหล้าเป็นตัวหมัก แล้วมีเกลือด้วยครับ

ไม่เท่านั้นยังมีของที่อิมพอร์ต

นำมาขายที่นี่อีกด้วยนะ
ก็มีพวกเครื่องเทศค่ะพวกซอส
ที่มาจากจีนยูนานนะคะ
อันนี้จะเป็นเครื่องเทศมะแขวนจีนค่ะ
花椒นมแผ่นเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็แปลกเป็นนมแผ่นชีสยูนานค่ะ
เขาไปทอดอันนี้บ้านเราไม่มีค่ะ

มีอีกเยอะนะครับในตลาดแห่งนี้เนี่ย
ขนมก็มีโอ้โหน่ากินน่ากินครับ
อันนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรครับคุณพี่แม่ค้า
อยู่นานก็เรียกเป็นอีเหมอปลาปลาอย่างนี้
ถ้าจีนกลางก็ยี่หมี่ปิ่งอย่างนี้ค่ะ

เป็นข้าวโพดสีเหลืองมาโม่มาทอดนะคะ

ขายมาเป็นยี่สิบปีแล้วค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมที่ขายดีมาก
ลูกค้าเนี่ยแน่นตลอดเลย
ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยชาวจีน
รวมถึงคุณฝรั่งที่มาเดินตลาดนี้ด้วยล่ะครับ
อาหารยูนานค่ะ ชื่อข้าวปุ๊ก
ภาษาจีนเขาจะเรียกว่าปลาปลาค่ะ

เสร็จแล้วค่อยมาตำอะค่ะตำเสร็จแล้วก็ค่อยทำเป็นก้อน ส่วนอันนี้ก็ขายดีไม่แพ้กันอาหาร
ชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าข้าวแรมฟืน ส่วนมากเขาจะเรียกข้าวเรียงฟืนของเราเป็นสูตรของจีนยูนานนะคะส่วนประกอบที่สำ
ก็คือจะเป็นถั่วนะคะ ถั่วก็จะเป็นถั่วลันเตา
สีเหลืองที่เป็นก้อนแบบนี้
และที่เป็นน้ำข้นที่อยู่ในหม้อนี้

สำหรับที่อยู่ในหม้อจะนำมาเป็นข้าวฟืนร้อน
โดยกินกับเส้นข้าวซอยหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ได้
ส่วนข้าวฟืนเย็นก็จะเป็นก้อนแบบนี้
ก็นำมาหั่นให้ชิ้นเล็กลง
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่าง
ซึ่งเครื่องปรุงต่างร้านนี้ก็ทำเองทั้งหมดเลยนะครับ

ชอบมาซื้อลาชูไปคั่วกับหมู

เพราะว่ามีอาหารที่เราชอบเยอะอยู่
แล้วก็เราเป็นคนจริงแล้วก็เป็นคนยูนานด้วย
ความคิดถึงป้าอาจจะหายไปนิดๆหน่อยๆ
ไม่ว่าจะคนจีนคนไทยหรือชาติไหน
ลองได้มาเดินตลาดยูนานจังหวัดเชียงใหม่
ก็ต้องหลงเสน่ห์กันทั้งนั้นล่ะครับ
หากเราเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันได้ความสุขก็เกิดขึ้น
ไม่ว่าสังคมไหนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
อย่างมีความสุขเช่นเดียวกับตลาดยูนาน
จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ครับ
เรื่องดีแบบนี้รู้แล้วจะเก็บคนเดียวได้ยังไง
รู้แล้วมันต้องบอกต่อ
เรื่องดีแบบนี้รู้แล้วก็ต้องบอกต่อนะคะ
เห็นไหมว่าเรามีอาหารที่มันเป็นแบบว่าของชุมชนชาวจีนยูนนานเยอะเลย

ใช่แล้วนะคะก็มีอาหารเด็ดที่จริงบางคนก็อาจจะคุ้นเคย
ข้าวแรมฟืนอย่างนี้ก็มีขายหลายที่
แต่ว่าที่นี่เขารวบรวมเอาไว้ถือว่าไปที่เดียวครบเลย

อ๋อก็มีความเป็นไปได้ที่จะยืนนาน ใช่
แต่ที่นั่นก็คือชุมชนยูนาน
ไม่ใช่ยืนนานยืนจนขาเป็นตะคิวแล้วมั้ง
ก็นั่งพักหาอะไรอร่อยทานกันได้แหม
เรื่องดีแบบนี้รู้แล้วเราไม่เก็บไว้หรอก
เดี๋ยวมาบอกต่อคุณผู้ชมแบบนี้เป็นประจำนะจ๊ะ